มาดูที่สิงห์บุรีเฉลยเฉลย
นี่ครับคุณผู้ชมครับมา แล้ว ปลาช่อนสิงห์บุรี ทายถูก ไหม
ไอเดียนี้เป็นของคุณจำเรืองนกเล็กนะ ครับเป็นเจ้าของร้าน ค่ะ
ชื่อร้านนะชื่อร้านขออนุญาตก้มอ่าน ขุนเรืองกระทะคู่สถานฟ้า
โอ้โหชื่อร้านอยู่ริมถนนหน้าตลาดสดสิงห์บุรีครับ
เปิดเมนูใหม่ ปลาช่อนเผาเคลือบช็อกโกแลตครับคุณผู้ชม

เป็นของขาวแต่ว่าทำแบบนี้เพราะว่าจะจูงใจเด็กให้กินปลา

นี่ครับจะเอาปลาช่อนสดเลยนะขนาดกำลังพอดี
เอามาทาช็อกโกแลตเหลวในท้ายทั่วทั้งตัวปลา
แล้วเอาปลาช่อนที่เคลือบช็อกโกแลตแล้วไปเข้าเตาเผา

ลมควันด้วยกาบมะพร้าวแห้งจนสุก
คุณผู้ชมไอ้กะมะพร้าวเนี่ยนะเวลาทำอาหารแบบนี้นะ
พอเผาเข้าไปนะปิดฝานะดอมน้ำแข็ง ค่ะ

เนื้อมันจะไม่กระด้างเนื้อมันจะฉ่ำนุ่มอยู่
ปลาช่อนเผาแล้วมีกลิ่นหอมช็อกโกแลตเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
คือข้างในเนี่ยนะครับไม่ได้ทำให้รสชาติของปลาเสียไปนะ

พอใช้ช้อนเปิดหนังปลาออกมาปั๊บโอ้โหนึกปลา
จะขาวอมชมพูดูอ่อนกว่าวัย
ไม่ใช่อันหลังไม่ใช่ขาวอมชมพู แล้วหอม เนี่ย อ๋ออย่างนี้
แต่อันนี้นะพี่เบิร์ตต่อให้ต่อให้ทาช็อกโกแลตข้างนอกรสชาติ

มันจะมีกลิ่นกลิ่นจูงใจเด็กเฉย

คุณจำเรืองบอกว่าเมนูนี้เนี่ยทำแบบที่ผมว่า

เดี๋ยวก่อนพี่เบิร์ตทำให้เด็กกินทำไมมีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นอะไรนะ

นะครับแล้วเมนูปลาช่อนเผาเคลือบช็อกโกแลตเนี่ย
ทานคู่กับน้ำจิ้มสามรส
ใช่แล้วมีเส้นหมี่หน่อยนึงนะพี่เบิร์ตผักกรอบ นะ เออ

ละสองร้อยหกสิบบาทนี่ถ้าอยู่แถวนี้นะพี่จะสั่งให้กลับบ้านเป็นคนละตัวเลย

โทษนะเขาทำสิบชุดต่อวันเท่านั้นนะครับ
นะครับเปิดขายตั้งแต่บ่ายสองถึงสามทุ่ม
โทรสั่งจองเบอร์ขึ้นสักนิดได้ไหม
แปดหนึ่งสี่สองสามสามศูนย์หนึ่งสอง ครับ

ค่ะขุนเรืองบ้านระจันทร์
เผื่อแบบฉลองช่วงสงกรานนะไปกินแล้วแบบล้อมวงกันกินกับครอบครัวเนี่ย
ตัวต่อวันไปให้ทันก็แล้วกัน